เหลือมตัวใหญ่งานนี้มันเกิดขึ้นที่อ่างทอง
เพราะฉะนั้นพี่ระถาไปช่วยหน่อยครับ
นี่เลยฮะ มาสิครับแต่พื้นที่ตรงนี้ต้องยอมรับนะ แล้วถามมาแวว
มันเป็นพื้นที่รกร้างอยู่พอสมควร
แล้วดูงูโอ้โหอย่างใหญ่
งูพันคือ จริงไม่รู้ว่าพันอะไรอะแต่มันพันตรงขื่อตรงเนี้ยใช่
ที่ตำบลราชสถิตอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองฮะ
ทีมกู้ภัยนะฮะเขาได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือมา
งูมันอยู่ตรงนี้ใต้ถุนบ้านที่ข้างวัดดอนกระต่ายหมู่
ก็เลยประสานพี่รัฐาตะเพียนทองกู้ภัยผู้ชำนาญการในการจับสัตว์เลื้อยคลาน
มาตรวจสอบมาจับไปที ไปก็ถึงก็เจอชาวบ้านก่อน
เจอพระสงฆ์ด้วยนะพระท่านไม่ได้มาสวดอะไรหรอกนะ
มาชี้จุดให้กู้ภัยดูตรงนี้ตรงนี้โยมเอ้ยมาจับไปที่เป็นกังวลเหลือเกิน
มันนะมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะกินหมากินแมวที่ชาวบ้าน
เขาเลี้ยงเอาไว้ รวมไปถึงกระต่ายที่วัดด้วย
มันมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยอยู่แถวนี้ไง สงสารนะถ้ามันไปกินสัตว์อะ
ตามธรรมชาติงูมันก็เลยต้องมาครับ

พี่รัฐาฮะและชาวบ้าน

เออดูก่อนตรงไหนหัวงูตรงไหนหางู

พี่ถามเหมือนคุยกับงูจริง

ไม่ได้แบบสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปนะ

ถึงมันจะไม่มีพิษแต่ถ้าโดนฉกโดนกัดว่าง่าย
ได้แผลชะกันนะสุดท้ายหาจังหวะจับหัวงูจนได้

จับหัวมันให้ได้ก่อน
แล้วค่อยหาทางคลี่คลาย
คลายปมคลายปมงู
แล้วค่อยดึงค่อยดึงออกมาแบบนี้

งูตัวนี้ยาวกี่เมตรถ้าตอบผิด

งูมีความยาวร่วมสี่เมตรนะทุกคนเป็นสักขีพยาน

หลายคนก็เชื่อว่าถ้างูมาจะให้โชคให้ลาบอะเนาะ
เขาก็หาของดีของเด็ดแถวนั้นก็ว่ากันไป
แต่บอกก่อนเลยเจองูไม่ว่าที่ไหนให้ตามกู้ภัยดีกว่า
ถ้าอ่างทองก็ต้องพี่รัฐา
ถ้าแกสะดวกทางแกก็พร้อมจะไปช่วย

ไม่จับงูก็จับไอ้เข้จับตัวเงินตัวทอง

ที่ฉันอ่านในสคริปต์คุณมันมีอะไรต่ออีกนะ
ไม่พลาดอะไรอะจากงูที่เป็นตัวเลขอะไรอะ

คุณชนะดูดี

โอเค เอาแล้วคุณผู้ชมเขาจะไม่น้อยใจเหรอ?
ไปดูกันต่อเรื่องโชคลาภอันนี้ไม่อยากให้ไปงมงายเรื่องนั้นจริง
ผู้ชมก็รู้คุณชนะชอบกั๊กอะดิ